พนักงานขับรถส่งเบียร์ยี่ห้อดังเขาบอกว่าเขาไปแจ้งตำรวจ

แล้วมีขโมยมีโจรเนี่ยมาขโมยเบียร์ที่เขาบรร

ตำรวจก็เลยลงไปสอบสวนในพื้นที่

นะฮะตำรวจสภลำปลายมาตรจับกลุ่มนายอุดรสุดแก้วอายุห้าสิบสามปี
เป็นพนักงานขับรถขนส่งเบียร์ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะฮะ
ฐานแจ้งความเท็จเพราะว่าเขาไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
ขณะขับรถบรรทุกเบียร์ออกจากโรงงานที่ขอนแก่นปลายทางเนี่ยจะมาส่งสาแก้ว
แต่พอมาถึงบ้านสาคูณตำบลโคกล่ามอำเภอลำปลายมาสที่บุรีรำ
จอดรถแวะนอนข้างทางด้วยความเหนื่อยเพลียหลังจากนั้นถูกคนร้ายขโมยตัดเชือกแล้วกรีดผ้าใบที่ใช้คลุมรังเบียร์ออก
คนร้ายขโมยเบียร์ไปหนึ่งร้อยแปดสิบหกรังมูลค่าประมาณเก้าหมื่นสามพันบาท
หลังรับแจ้งตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแต่ว่าดันไปพบพิรุธหลายอย่าง
ระหว่างทางรถคันนี้ไปจอดอยู่ที่หน้าร้านเป็นร้านค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เลยไปสอบสวนนายอุดรคนขับอย่างละเอียดทำไมถึงไปจอดตรงนั้น
ทำไมถึงข้อมูลไม่ตรงกันสุดท้ายรับสารภาพครับ
กุเรื่องขึ้นมาเองแอบเอาเบียร์ที่บรรทุกเนี่ยไปขายกับร้านนั่นแหละที่ไปจอดนั่นแหละ
อยู่ที่อำเภอชุมพวงราคารังละห้ามร้อยบาทได้เงินมาเก้าหมื่นสาม
อุดรก็อ้างว่าตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัวเป็นหนี้เป็นสินหาเงินไม่พอ
เพื่อนพนักงานขับรถขนส่งเบียร์ก็เลยแนะนำว่าเอาอย่างนี้สิถ้าอยากได้เงินแกก็ออกอุบายแล้วกัน
บอกว่าเนี่ยโดนขโมยขโมยไปแล้วแกก็เอาเบียร์ไปขายเอาเงินไปใช้แทน
แนะนำกันดี เออเพื่อนแนะนำก็เลยตัดสินใจทำตามที่เพื่อนบอก
ตัดสินใจอยู่นานเป็นอาทิตย์สุดท้ายก็ทำตามที่เพื่อนแนะนำแต่ก็ถูกจับได้ในที่สุดไปไม่รอดนะครับ